ยังอยู่กันที่เรื่องของพระค่ะ แต่เวลา ค่ะ
คุณผู้ชมเนี่ยช่วงนี้พอเราบอกว่าอุ้ยเป็นข่าวพระคุณผู้ชมจะ ถอนหาย ใจดังเฮือก แล้วก็ ใช่ถอน หายใจดังเฮือกแล้วก็แบบ อีกแล้วเหรอ อะอันนี้ก็เป็นเรื่องเก่าค่ะยังเป็นบุคคลเดิมก็คือเรื่องของพระดอน ไม่มี ข่าวดี ๆ ใช่ไหม ค่ะ อา อา
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะที่มีข่าวคราวว่าพระอาจารย์ดอนเนี่ย
มีเรื่องของการเป็นคนกลางในการรับเงินมาสามแสนบาท
จากอดีตพระกาโตะเพื่อเอามาปิดข่าวนั่นเองนะคะ
ทีนี้ล่าสุดวันนี้มันมีความเคลื่อนไหว
ไม่ได้เป็นเรื่องของอดีตพระกาโตะแต่อย่างใด
แต่เป็นเรื่องว่ามีคนเดินทางไปแจ้งความกับพระอาจารย์ดอนเนี่ย

ล่าสุดที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราช
มีผู้เสียหายไปแจ้งความอีกแล้วนะ

หนึ่งในผู้เสียหายคนหนึ่งชื่อว่านายบุญเอิบวันคง

คนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของหนังเอิบน้อยยอดขุนพล
เล่าแบบนี้ว่าตัวเขาเองเคยติดต่อกับพระดอน
สักประมาณปีหกสามที่ผ่านมา
ตอนนั้นเนี่ยมีการให้พระดอนว่ะ
ไปวิ่งเต้นขอตำแหน่งศิลปินแห่งชาติ

ให้โดยทางด้านตัวเขาเองมีการโอนเงินให้กับพระดอนไป
แต่ปรากฏว่าพระดอนทำไม่ได้อย่างที่พูดค่ะ
นายบุญเอิบคนนี้เขาก็เลยไปทวงถามเงินกับพระดอน

ก็มีการโอนเงินกลับมาให้แค่ห้าหมื่นบาท

ก็เท่ากับว่าติดค้างอยู่ประมาณ เก้าหมื่น นะคะ
ทีนี้พอตัวเขาเองทราบข่าวเรื่องของพระดอน

เลยตัดสินใจไปแจ้งความค่ะนะคะ
ส่วนวันนี้เนี่ยจริงก็มีผู้เสียหาย
แจ้งความประสงค์เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน
เพิ่มนะคะในกรณีเช็คเด้งสองรายด้วย
แต่ทีนี้คุณผู้ชมครับไอ้ความคืบหน้าเรื่องของคดีเช็คนะ

ที่ตัวพระดอนเขามีหมายจับของศาลแขวงนครศรีธรรมราชสองหมาย
มันมีรายงานข่าวมาแบบนี้นะคะว่า
หนี้สองรายตอนนี้เขาไม่ติดใจจะดำเนินคดีแล้วนะ
เพราะอะไรเพราะเขาบอกว่ามีการส่งคนไปเจรจาแล้ว
มีการยอมว่าเดี๋ยวจะชำระหนี้ที่ค้างไว้ทั้งหมดให้
พนักงานสอบสวนสพเมืองนครศรีธรรมราช
ก็เลยไปเสนอสารขอเพิกถอนหมายจับกุมพระดอนนะคะ
เท่ากับว่าในตอนนี้เนี่ยพระดอนไม่ได้อยู่ในสถานะผู้ต้องหาหลบหนีหมายจับแล้วนะ
อ่าแต่ว่าตอนนี้ถามว่าแล้วพระดอนอยู่ที่ไหนไม่ทราบค่ะ
เพราะหลายคนแม้กระทั่งผู้สื่อข่าวตามไปค่ะไปที่ที่พักเนี่ยที่กุฏิท่านเนี่ย
ไม่เจอตัวนะคะที่วัดนี้ก็ไม่เจอตัวไม่รู้ว่าตอนนี้ท่านอยู่ที่ไหนค่ะ